ที่ผ่านมาครูปรีชาพูดตลอดว่าความจริงก็คือความจริงวันนี้จะรู้ว่า ก็คือตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงของเราจะ
กับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับคุณจอมขวัญขออนุญาตลา
หนึ่งวันนะครับวันนี้พบกันศุกร์ที่เจ็ดมิถุนายนสองพัน
ห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ผ่านวันที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีอ่าน
คำพิพากษาของศาลชั้นต้นในคดีหวยสามสิบล้านมาสามวันนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะคุยเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าท่าทีล่าสุดจากครูปรีชาใคร่ครวญนะฮะ ตั้งแต่วันที่ฟังคำพิพากษาของศาลออกจากศาลมาจนถึงล่าสุด
ณวันนี้เนี่ย ครูปรีชาบอกว่าต้องการอุทธรณ์คดีนะฮะ คดีที่เกิดขึ้นคำพิพากษาที่ออกมาในศาลชั้นต้น
ลักษณะของคดีนี้จะอุทธรณ์ได้หรือไม่ถ้าอุทธรณ์จริงเนี่ย จะต้องใช้พยานหลักฐานแบบไหน
แนวโน้มของคดีนี้จะไปยังไงต่อนะครับวันนี้เราคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
และแน่นอนครับว่าผู้ที่ให้แง่คิดเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็ได้ให้ความรู้มาตลอดที่เราได้ติดตามเรื่องหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีนะครับ
วันนี้อยู่กับเราที่ถามตรงๆนะครับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมท่านรองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ

ครับโอ้โหวันนี้เจอกันวันศุกร์นี่ฝนตกนะในกรุงเทพ

โอ้โหหลายที่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็คุยกันผ่านทางหน้าจอผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์กันได้นะครับ

อาจารย์ครับสามวันนะฮะสี่มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยศาลที่กาญจนบุรีศาลชั้นต้นก็อย่างที่เราติดตามกันนะครับ
คดีหวยสามสิบล้านครูปรีชาฟ้องหมวดจรูน ยักยอกทรัพย์รับของโจร ศาลท่านก็ยกฟ้องเรียบร้อยอธิบายหนึ่ง สอง สาม สี่ว่ามีเหตุผลแบบนั้นแบบนี้
มันอุทธรณ์ได้เพราะโทษจำคุกมันห้าปี
วันนั้นผมฟังอาจารย์ให้ข้อมูลเรื่องนี้ไว้เหมือนกันว่า
ถ้าโทษต่ำกว่าสามปีเนี่ยอุทธรณ์ไม่ได้
แต่อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงไม่ได้
ต้องอุทธรณ์ในปัญหาข้อกฎหมายครับ
แต่ที่ว่าครูปรีชาเขาฟ้องหมวดจรูนคือ
ยักยอกทรัพย์รับของโจรใช่ไหมครับอาจารย์

แล้วที่อาจารย์บอกยักยอกของตกมันคือยังไงฮะอาจารย์
ยักยอกของตกก็คือหมายความว่าเก็บของตกได้

ก็เป็นความผิดฐานยักยอกของตกครับ
ครับ แล้วอย่างคำพิพากษาของศาลที่ออกมาเนี่ย
ท่านระบุเอาไว้เกี่ยวกับเป็นการยักยอกของตกหรือฮะหรือว่ายังไง
ไม่ไม่สารไม่ได้วินิจฉัยในเนื้อหาของการยักยอกของตกครับ
แต่สารวินิจฉัยว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยไม่เกิดขึ้นจริง
คือครูปรีชาไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ในวันที่สามสิบเอ็ดอย่างที่ว่า
เพราะว่าจากการนำสื่อพยานหลักฐานแล้วมีพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์

นี่คือตัวตัวต้นแบบเพราะฉะนั้นคุณครูปีชาไม่ใช่ผู้เสียหาย
พอไม่ใช่ผู้เสียหายก็ตัดเรื่องอื่นออกหมดเลย
คือต้องดูก่อนคนที่จะมีอำนาจฟ้องต้องเป็นผู้เสียหาย
ถ้าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายคุณก็ไม่มีอำนาจฟ้อง
เพราะฉะนั้นในเนื้อหาคดีสารไม่วินิจฉัย
โดยสารเห็นว่าลอตเตอรี่ไม่เคยอยู่ในมือของครูปีชาครับ
เพราะว่าตามหลักฐานแล้วเนี่ยจากการตรวจสอบเรื่องของโทรศัพท์
ตุลาหกศูนย์ แต่สามสิบเอ็ดตุลาหกศูนย์ หวยยังอยู่ที่แม่ค้า ก่อนที่หวยจะออก ครับครับ ครับ
หนึ่งพฤศจิกายนหกศูนย์ สามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยครูปรีชาไม่ได้มาซื้อ ไม่ได้มาซื้อเพราะฉะนั้นในระหว่างวันที่ อ่าไม่ได้มาซื้อ
เจ็ดถึงวันที่สามเอ็ดเนี่ยอาจจะขายให้กับใครก็ได้ ครับ

นั่นเท่ากับว่าที่ครูปรีชาเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังที่ฟังคำพิพากษาของศาลว่า
ซึ่งตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องไปดูใช่ไหมครับอาจารย์
เพราะว่าไม่ใช่คือนั่นนั่นคือความเข้าใจของคุณครูปีชาว่าสารไม่ได้พูด
คดีนี้คุณครูปีชาฟ้องหมวดจรูนว่าเอาลอตเตอรี่ของเขาไป
แต่สารบอกว่าคุณไม่มีลอตเตอรี่มาตั้งแต่ต้น
ต้องให้ได้ความว่าครูปีชาเป็นเจ้าของ
กฎหมายแพ่งมาตราหนึ่งพันสามร้อยสามบอกใครครอบครองสังหาริมทรัพย์ให้ถือว่าครอบครองเพื่อตนเองและเป็นเจ้าของ ครับ
ถึงไม่สารไม่เขียนแต่สารก็บอกคุณปรีชาไม่ใช่เจ้าของ
แต่ไม่ได้บอกว่าคุณจรูนเป็นเจ้าของหรือไม่เป็นเจ้าของเพราะเป็นเจ้าของตามกฎหมายอยู่แล้ว
โดยหลักการโดยหลักการแล้วใครที่ถือสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินกับสำนักงานสลาก
ก็เป็นเจ้าของอืม อยู่แล้วไง แต่ถ้าจะดู อาจารย์แต่
ถ้าจะดูเฉพาะกรณีนี้เนี่ยนั่นหมายความว่า คุณไม่ได้เป็นเจ้าของคุณไม่มีสิทธิ์ฟ้องเขา
คุณครูคุณคุณจรูนเขาไม่ได้ต่อสู้ว่าเขาเก็บของตกเขาบอกของเขาแต่เมื่อพยานโจทย์ฟังไม่ได้ว่าคุณเคยเป็นเจ้าของ
เจ้าของตัวจริงก็คือคุณจรูน
หรือนอกจากว่า จะมีใครก็ไม่รู้ปรากฏกายขึ้นมาแล้วก็บอกว่า ผมเนี่ยมีหลักฐานว่าผมเป็นเจ้าของหมวดจรูนไม่ใช่ซึ่งก็จะไม่ไม่ ไม่เกี่ยวกับครูปรีชาแล้ว อ่า
ก็จะเป็น เรื่องของ คนอื่นที่เขาคิดว่าเขาจะ เป็นเจ้าของเขา ไปฟ้องกัน ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วก็ต้องต้องไปพิสูจน์ กันใหม่

แต่ที่อาจารย์บอกว่า ครูปรีชาอุทธรณ์ไม่ได้เนี่ย
อุทธรณ์ไม่ได้ในเรื่องในข้อหาคือท่านแยกสองข้อหาก่อนข้อหาเนี่ยเขาเลือกเอาข้อหาใดข้อหนึ่ง
อาจจะอุทธรณ์ได้เฉพาะว่าเป็นการรับของโจรหรือเปล่า
ข้อหาแรกเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต แรกเนี่ยโดยกฎหมายเนี่ยมันอุทธรณ์ไม่ได้
เก็บของตกแล้วไม่ไปมอบให้ตำรวจ
เพื่อคืนแก่เจ้าของเขาเรียกยักยอกของตก
สารกฎหมายบอกให้ลงโทษครึ่งหนึ่ง
ของยักยอกก็คือปีครึ่ง
แต่ว่าในคดีที่มันเป็นโทษจำคุกห้าปีเนี่ยรับของโจร
เขาก็อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงได้โอเค

คุณครูปรีชาเนี่ยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ในวันที่คุณครูปีชาอ้าง
ใช่ไหมครับคุณครูปีชาก็บอกว่าผมท่านเสียผมฟัง
คุณครูเขาสัมภาษณ์เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็
เปลี่ยนทีมทนายอะไรที่เขาพูดอยู่เนี่ย จริงๆแล้ว ครูปรีชาครูปรีชาบอกว่า ขอเวลา ใช้สมาธิในการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆให้สมบูรณ์เพื่อจะยื่นอุทธรณ์ อ่า อ๋อ
อุทธรณ์นะครับไม่มีสิทธิ์ยื่นพยานหลักฐานใหม่นะครับ
เพราะว่าถ้ายื่นใหม่มันไม่จบ
การยื่นพยานหลักฐานต้องยื่นในศาลชั้นต้น
แล้วยื่นบัญชีระบุพยานเอาพยานเข้าสืบจนครบนะครับ
เมื่อสารตัดสินอย่างไรแล้วถ้าไม่เห็นด้วยกับสารชั้นต้น
ก็อุทธรณ์ไปยังสารอุทธรณ์
ในการอุทธรณ์ไปยังสารอุทธรณ์เนี่ยต้องใช้พยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวนเดิมทั้งสิ้นครับ
ถ้าให้ยื่นอีกก็มันไม่จบไงมันก็จะเป็นไม่ยุติ

อาจารย์เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพักตรงนี้ไว้ก่อนนะ
ก็คือว่าหนึ่งเรื่องของยักยอกทรัพย์กับยักยอกของตกใช่ไหมที่อาจารย์บอก
เดี๋ยวจะกลับมาขอความรู้ผมเองก็จะขอความรู้ด้วยว่ามันต่างกันแบบไหนอะไรยังไง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่อาจารย์บอกสมมุติถ้าอุทธรณ์ไม่มีเรื่องโทษกี่ปีกี่ปีเข้าข่ายไม่เข้าข่ายเนี่ย
ต้องเป็นหลักฐานใหม่ใช่ไหม
ไม่ฮะอุทธรณ์ต้องใช้ของเดิมที่อยู่ในศาลจังหวัดกาญจนบุรีครับ
จะไปเอาพยานนอกสำนวนมาเพิ่มไม่ได้ ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยเหรอฮะ
ไม่งั้นมันก็สู้กันไม่เลิกสิครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาผมผมเองผมก็สงสัยว่าถ้าอย่างนั้นคนจะอุทธรณ์เนี่ย
เขาต้องเอาอะไรมาอุทธรณ์บ้าง นะฮะอาจารย์เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับท่านผู้ชมครับ
เราพักกันครู่เดียวครับ สวัสดีจ้ะที่รัก ไม่ต้องที่รักเลยเนี่ยเขาเห็น

แล้วอาจารย์เป็นคนได้ไปรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ไหน เจ็ดสองหกอะ ก็อาจารย์ก็มีแต่เจ็ดสองหกแต่ข้างหน้ามันไม่ถูก ข้างหน้าไม่

ริมน้ำนะวันนี้ไปกันมา ไม่ได้ไป แหม
อยากถูกจะแย่ แล้ว อาจารย์ กำลังตื่นเต้นกันนะเห็นไหมต้นขั้วส่งไปให้ดูเนี่ย
ต้นคั่วคือของใครอะ ฮะ เราไปเก็บไว้ที่
รู้ป่ะมันเราซื้อเยอะเกินไงปีงวดนี้
เอ้าอาจารย์ ซื้อของไอ้พัดมาเพื่อนน่ะ มาไว้ให้อาจารย์ แล้วเลขตัวนี้มันอยู่ที่อาจารย์น่ะ เหรอแต่ไม่

ว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่ไม่มี เออมาแล้วเนี่ย แล้วสรุป
มันจริงๆหรือเปล่า เนี่ยเพื่อน เนี่ยแผงของไอ้พัดเพื่อนกันนะเห็นไหมส่งไปให้เนี่ย เออจริงจริงแล้วส่งไปให้อาจารย์เนี่ยส่งส่งไลน์ไปให้ดูแล้วเนี่ย เราเราเป็นคนซื้อมาใช่ไหม ใช่ จำได้แต่เจ็ดสองหกไม่รู้ข้างหน้ามันใช่ป่ะมันคุ้นๆด้วยนะ แต่เราทำไมเรา คุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ถามตรงวันนี้เมื่อครูปรีชาจะยื่นอุทธรณคดีหวยสามสิบล้าน
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมยังอยู่กับเรานะครับอาจารย์ครับ ครับผม
ที่ฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนที่ศาลจะพิพากษาเนี่ย
เราก็บอกว่าเป็นเสียงเสียงคล้ายครูปรีชากับแม่ค้าลอตเตอรี่อ่า ครับ
มันมีเรื่องของการจดจำเลขหวยที่เป็นการพูดการคุยกันด้วยอะไรพวกนี้
แสดงว่าเหล่านี้เสียงเหล่านี้ไปอยู่ในใน
สำนวนในชั้นศาลด้วยใช่ไหมฮะ อ่าเห็นบอกว่า
อยู่ในศาลเพียงแต่บางตอนเท่านั้นที่ศาลหยิบขึ้นมาพูดครับ ครับอาจารย์ถ้า
จะ มาถึงวันนี้เนี่ย อาจารย์ปรเมศคิดว่าเพราะอะไรครูปรีชา
ถึงต้องการอุทธรณ์สู้คดีต่อ คือมันถอยไม่ได้ไงวันนี้มัน
ถอยไม่ได้ทั้งที่ความจริงเนี่ยผมว่าผมว่ามันค่อนข้างชัดนะ
เนี้ยสารตัดสินเนี่ยผมผมเข้าใจคือเราฟังตั้งแต่ที่แรกเราก็

ว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าคุณครูปีชาเป็นเจ้าของทุกอย่างก็จบหรือพิสูจน์ได้ว่าคุณชาคุณครูปีชาไม่เป็นเจ้าของทุกอย่างก็จบจบทั้งหมดครับไม่ว่าจะจบซ้ายจบขวาจบเพราะฉะนั้นผมจึงเข้าใจว่าทำไมศาลศาลจังหวัดกาญจนบุรีบอกมีมูล
เพราะต้องการให้ทุกฝ่ายเอาพยานหลักฐานมากองครับมากองครับแล้วคดียักยอกของตกหรือรับของโจรเนี่ย
ผมก็ไม่เคยเห็นคำพิพากษาที่บอกว่าตั้งเจ็ดสิบเอ็ดหน้าเนี่ยไม่เคยเห็นครับ อืม
ใช่ไหมแสดงว่าศาลนี่เขียนละเอียดแล้วต้องผมบอกว่าคดีนี้เป็นคดีแม่นะครับ
อุทธรณ์ต่อไปก็คุณปีชาก็อาจจะมีสิทธิ์อุทธรณ์นะครับนะมันก็จะมีผลหรือไม่มีผลเนี่ย
ผมถ้าถามผมเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาของศาลชั้นต้นได้เท่าไหร่
เพราะฟังว่าเท่าที่อ่านดูเนี่ยสารวิเคราะห์ทีละจุดทีละจุดตามเวลาตามเบสเตชั่น
แล้วก็ตาม หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มากกว่าคำพยานบุคคลถ้าฟังคุณบ้าบินถ้าเสียงนะ
ถ้าใช่เสียงคุณบ้าบินคุยกับคุณปีชาเมื่อกี้ถ้าใช่นะถ้าใช่ฟังดูให้ดีคุณบ้าบินก็ยังจำไม่ได้ยังคลับคล้ายคลับคลาอยู่เลย
ครูปีชาบอกข้างหน้าก็ไม่ใช่อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งล่ะเราเห็นว่าความแม่นยำของพยานเนี่ย
ถ้าฟังจากเสียงแล้วเสียงนี้ใช่ความแม่นยำหรือความสามารถในการจดจำเนี่ยมีปัญหาพอสมควร
แล้วถ้าฟังคลิปต่อต่อไปที่เป็นคล้ายเสียงคุณครูพูดกับคนนั้นตัวละครที่ถูกพูดถึงเนี่ยมันอยู่ในคดีหมดเลย
ผมผมเคยพูดกับคุณจอมขวัญตั้งแต่ครั้งแรกแล้วถ้าเราเอาเอาเอาคลิปเสียงทั้งหมดมาเปิดตามช่วงเวลาเนี่ยนะ
มันเป็นสตอรี่ที่ยาวและจะอธิบายได้ทั้งหมด อธิบายได้ทั้งหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาต้องยอมรับว่าเป็นเสียงของเขา
ถ้าเขาไม่ยอมรับเราก็คงฟันทงไม่ได้ตรงนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองคดีพวกนี้นะผมบอกให้เลยพอคดีนี้ตัดสินได้เสร็จปั๊บเป็นคดีแม่คดีหลัก
คดีที่สองตามมาคือคดีแพ่งถ้าจำได้คดีแพ่งคุณครูปีชาไปฟ้องคุณจรูนเรียกเงินค่าลอตเตอรี่คืน
และสารคดีแพ่งก็สารจังหวัดกาญจนบุรีก็หยุดไว้รอฟังผลคดีอาญา
คือการตัดสินคดีแพ่งเนี่ยเขาจะฟังข้อเท็จจริงในคดีอาญา
ซึ่ง คดีแพ่งนี่ คือคดีที่เขาอายัดไว้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ถ้าไปหยิบยก
ที่ถูกอายัดอยู่ ที่อายัดเช็คนั่นแหละที่อายัดเช็ค
ถ้าสารในคดีแพ่งเขาหยิบยกขึ้นมาพิจารณาต่อ
เขาก็ต้องตัดสินเหมือนคดีอาญาที่ยกฟ้อง
เมื่อสารตัดสินอาญายกฟ้องแล้วเนี่ย
ไม่ต้องมีใครไปขอถอนการอายัดหรอกครับ
ผลการอายัดมันจะจบเลยนะเป็นอันยกเลิกตามมาตราสองร้อยหกสิบวิธีพิจารณาความแพ่ง

ทีนี้คำถามก็คือสารจะอายัดต่อไหม
ผมนะผมว่าไม่น่าจะอายัดต่อหรอก
ต่างเนี่ยส่วนมากครูปีชาใช้พยานบุคคลเป็นหลัก
เขาไม่สามารถเอาพยานอย่างอื่นหรือว่าพยาน ก็ต้องใช้พยานชุดเดิมจากชั้นต้นใช่ไหมฮะ ไม่ได้แล้วครับ การสืบ พยาน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ก็ต้องใช้คำพยานในศาลชั้นต้น
ที่เราเรียกกระบวนการยุติธรรม
คือมันต้องยุติข้อเท็จจริงให้ได้
ถ้ายุติข้อเท็จจริงไม่ได้แล้วไปสืบพยานในชั้นอุทธรณ์อีก
คดีศาลก็จะกลายเป็นสารที่หลักลอย

ถ้าสมมุติในคดีอาญาถ้าสารถูกลงโทษใครเลยนะ
ก็อาจจะขอรื้อฟื้นคดีแต่ต้องหาพยานหลักฐานใหม่

ต้องไปลื้อฟื้นคดีลื้อฟื้นคดีต้องลื้อฟื้นภายในสิบปี
แล้วต้องได้พยานหลักฐานใหม่จริง
ถ้าไม่ใช่หลักฐานใหม่สารก็ยก
เท่ากับว่าอุทธรณ์เนี่ยสารท่านก็จะใช้
ชุดสำนวนที่เบิกความสื่อพยานกันมาในชั้นต้นนั่นแหละ

คุณไม่มี สิทธิ์ ไปยื่นอะไรเพิ่มเติมละศาลอุทธรณ์ก็จะดู

โดยหลักแห่งโทษแล้วเนี่ยโทษของการจำคุก

แล้วประเด็นสำคัญคือมันไม่ใช่ผู้เสียหายตรงนี้

ถ้ายื่นอุทธรณ์แล้วสารชั้นต้นไม่รับหรือสารอุทธรณ์ไม่รับ
เขาก็อาจจะดีกาได้ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ดีกาดีกาคำสั่งคำสั่งที่ให้รับหรือไม่รับ
ไม่ใช่ดีกาว่าชนะหรือแพ้
สมมุติถ้าคุณครูปีชายื่นและสารอุทธรณ์รับ
โอเคสารอุทธรณ์ก็พิจารณาพิพากษาไป
แล้วถ้าพิพากษายกฟ้องเหมือนสารชั้นต้นจบครับ
จบไม่มีสิทธิ์ดีกาอีกต่อไป
ขั้นตอนทั้งหมดตรงนี้อาจารย์คิดว่าใช้เวลานานเท่าไหร่

ปัจจุบันสารอุทธรณ์ตัดสินไปในหกเดือน

และคดีนี้ไม่น่าจะมีข้อเท็จจริงอะไรที่มันซับซ้อน
ดูตามคำพิพากษาสารชั้นต้นเลยนะ
เดือนน่าจะจบ ครับระหว่าง ปีใหม่พอดี ครับโอ้ปีใหม่ ระหว่างเนี้ย สิ้นปี อาจารย์แล้วระหว่าง สิ้นปีสิ้นปี
อะไรไหมหรือว่าท่านจะรอจนจบเลยไหมหรือว่าหมวดจรูนต้องไปยื่น

อาจจะไปยื่นขอให้สารหยิบคดีแพ่งขึ้นมา

โดยพิพากษาตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคดีอาญา
ถ้าสารเห็นว่าควรจะหยิบขึ้นมา

ถ้าพิพากษาแน่นอนอันนี้ผมไม่ได้ก้าวล่วงศาลนะ
แต่รูปคดีมันต้องพิพากษายกฟ้อง

ไอ้ที่สั่งอายัดไว้ก็เป็นอันสิ้นผล
ความข้อนี้ที่ผมพูดอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสองร้อยหกสิบนะครับ
แต่คุณครูปีชายังมีสิทธิ์ที่จะไปยื่นคำร้องในคดีแพ่ง
ว่าผมประสงค์จะอุทธรณคดีแพ่งด้วย
ขอให้สารอายัดต่อ ตรงนี้สารจะอายัดหรือไม่อายัดก็แล้วไป
อาจารย์เดี๋ยวเรามาต่อกันช่วงสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่าเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่า คาดว่าครูปรีชาคงจะถอยไม่ได้
เพราะอะไรถึงถอยไม่ได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ท่านผู้ชมเราพักกันครู่เดียวนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ถามตรงวันศุกร์นะครับเวลาเราน้อยหน่อยนะฮะ
เวลาน้อยแต่ว่าวันนี้ฝนเราเยอะฮะ
อาจารย์ครับ ช่วงสุดท้ายนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ หกเจ็ด นาที ครับผม
อาจารย์คือนักข่าวเนี่ยไปถามครูปรีชาว่าเออเนี่ยทางฝั่งของหมวดจรูนเขาบอกว่า
แต่ครูปีชาบอกว่าจะใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ตามกฎหมาย
เพราะทุกสิ่งที่ตนเคยพูดมาว่าลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลเป็นของตนนั้นเป็นความจริง
และไม่มีความจำเป็นจะต้องสำนึกผิดหรือขอโทษแต่อย่างใด

อาจารย์มองว่าทำไมอาจารย์ทำไมครูปีชาต้องเดินหน้าต่อ
มันก็เหมือนคดีครูจอมทรัพย์อะครับคือ
คือบางครั้งเนี่ยผมที่ผมเคยพูดคนเราเนี่ยรู้อยู่แล้วนะว่าอะไรเป็นอะไร
และเรื่องนี้ผมว่าทุกคนก็รู้ทั้งคุณจรูนหรือคุณคุณจะปรีชาเนี่ยผม
ทั้งสองท่านรู้ดีกว่าใครทั้งหมด
สารจะตัดสินยังไงจะถูกจะผิดเนี่ยผมว่าทั้งสองท่านเนี่ยรู้นะ
แต่ผมแนะนำว่าจริงว่าถ้าเชื่อกันในพยานหลักฐานวิทยาศาสตร์
หยุดบ้างก็ได้จะเสียหน้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเดินหน้าต่อไปเนี่ยผลมันเกิดเยอะ
เพราะมันมีคดีอาญาที่ศาลที่ศาลดรอปการไต่สวนไว้กรณีที่หมวดจรูน
ฟ้องหาว่าคุณครูปีชาเบิกความเท็จและให้การเท็จเนี่ย
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปดูเลยผลคดีของที่คุณคุณจรูนเขาฟ้องว่า
ให้การเท็จเบิกความเท็จเนี่ยเป็นยังไงเห็นไหมครับ
มันอธิบายในตัวของมันเองคือผมอยากให้คิดถึงทุกคดี

คดีที่กองปราบใช่ไหมเนี่ยจะถามอยู่พอดีอาจารย์เนี่ย
ทางผู้การกองปราบก็บอกว่ามีคดีที่เกี่ยวข้องกับหวยสามสิบล้าน

คดีแรกก็คือหมวดจรูนฟ้องครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
เรื่องแจ้งความเท็จกันแกล้ง
คดีที่สองเรื่องในแผน พยานของครูปรีชาที่ให้การเท็จ
บอกว่าเห็นหมวดจรูนไปก้มเก็บลอตเตอรี่เจ้าปัญหาได้อะไรอย่างนี้นะฮะ

พลโนตรีสุทธิพงภิกุลภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ใน ขณะนั้น ฐานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับอ่า
ในการ แก้ไข เปลี่ยนแปลงคำให้การในสำนวนคดีนี้ ครับ ครับ
ก็อย่างที่ผมอธิบาย ศาลบอกว่าคุณคุณครูปรีชาไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ ไปถึง
คุณครูปีชาไปแจ้งความก็เป็นการเท็จให้การก็ให้การเท็จ
อันที่สองผมบอกตั้งแต่ตอนที่คุยกันเรื่องพฤติกรรมของในแผน
ตั้งแต่ต้นถ้าจำได้ใครดูเทปจำได้เลย
เพราะผมบอกว่าเรื่องนี้ตำรวจเขาใช้โทรศัพท์เบสเตชั่น
เบสเตชั่นมันจะจับได้ว่าคุณอยู่ที่ไหนเวลาใดและคุณโทรหาใคร
อันนี้คดีมันไม่นานมันไม่เกินสามเดือนเขาสืบค้นได้
ตอนที่เขาสอบเรื่องนี้ว่าคุณโทรเวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่และเบสเตชั่นเนี่ย
มันจะบอกเหมือนกับคดีถ้าคุณภาคภูมิคงจำได้เหมือนกับคดีคุณสมชายนินลภัยจิต
เรามีกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาที่ที่โทรศัพท์ไปมาไปมาเกาะกลุ่มไปติดไปกับโทรศัพท์ของคุณสมชาย
เนี่ยไอ้ตัวนี้ เป็นพยานวิทยาศาสตร์ที่มีความน่าเชื่อถือและมีความแม่นยำสูง

คุณเมื่อกี้คุณคุณแผน คุณแผน แผนธน

สารจังหวัดกาญจนบุรีตัดสินคดีแม่ได้เสร็จเด็ดขาดเนี่ยผมว่าชัดเจน
อุทธรณดีกายังไงที่ผมย่อดูผมว่ามันยากที่จะกลับคำพิพากษาครับ
ทีนี้ถ้าหมวดจรูนเขาบอกว่าให้คุณครูปรีชาหยุดถ้าเป็นผมผมก็แนะนำให้หยุดนะครับพอแล้วจะขอโทษสังคมหรืออะไรก็แล้ว
เสี่ยงอุทธรณ์แต่ถ้าลองเสี่ยงอุทธรณ์อีกรอบเนี่ยมันก็จะเหนื่อย ครับมันก็จะเหนื่อยพอสมควร ครับ สมมุติถ้าครูปรีชาหยุดตอนนี้ แล้วหมวดจรูนไม่ฟ้องกลับอะไรเลยเนี่ยครูปรีชาจะมีความผิดอะไรไหมฮะ ก็

ไปสนับสนุนกันกัน
ทั้งแผนทั้งกรีชาทั้งบ้าบิน

ให้มีการปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือไม่

สุดท้ายเนี่ยมันเหลืออยู่หนึ่งคดี

ถอยแล้วยอมรับอะไรกันบางอย่างเนี่ย
ผมว่าผลในคดีของท่านผู้การสุธิน

ผมว่าสารไม่ลงโทษหรอกนะ

สารปัจจุบันก็ไม่ได้อยากจะได้ใครทุกเรื่อง

เพราะว่าเพราะว่านายตำรวจที่ทำสำนวนคดีนี้

ซึ่งตรงนี้ผมถามว่าแล้วมันจะแก้ยังไง

ผมก็ผมจนปัญญาเหมือนกันเนาะ
แน่นอนว่าหมวดประจูหมวดจรูญเขาอาจจะฟ้องใช่ไหม แต่ถ้า วันนี้เขาฟ้องอยู่แล้วเพียงแต่ศาลยังไม่ได้หยิบยกขึ้นมาไต่สวนตอนนั้นเขาฟ้องพร้อมกัน แต่ประเด็นของคดี มันใครเป็นเจ้าของศาลก็เลย ดรอปเรื่องหนึ่งไว้ก่อนแล้วพิจารณา อีกเรื่องหนึ่งต่อไป อืม ครับอืม ครับ แต่แต่ถ้าวันนี้ไม่
หมดเวลานะครับผมภาคภูมิลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับ